พาไปดูตัวตึงสุพรรณบุรีหน่อยจ้าที่วัดไผ่แขกเนี่ยเขามาร่วมงานกระถิ่นนะ
แต่บอกเลยว่าไม่ได้มาแค่เสี่ยงโชคเพราะงานนี้ลีลาจัดมาแบบเต็มคาราเบล

ก็คือมาร่วมงานทอดกระถิ่นที่วัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมพระรารามและวัดแห่งนี้มีอะไร
มีพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ถามนานจัง มันติดอยู่ที่ปลายปาก

ชายคนนี้เขาก็เลยแต่งตัวมาเป็นพ่อขุนช้าง

เขาแต่งมาเป็นแบบพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเลย

มีผ้าพาดป่ามีแบบศีรษะแบบนี้

บ้านที่เห็นก็ร่วมสนุกกัน

คุณทศพลแก้วพิพัฒน์อายุสามสิบสี่ปีนะ

เห็นไหมเวลาติดขัดอะไร

และเขาบอกว่ามักจะสำเร็จทุกครั้ง

เขาก็มาทำบุญนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเวลาเขาขอพรเนี่ยมักจะ

เขาก็จะมาร่วมงานบุญที่วัดแห่งนี้
ตัวเองเนี่ยถึงขั้นลงทุนตัดผม

เขาโกนหัวตรงกลางออกไป

ทาในพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีมาก
วันนี้มาแต่งตัวแบบนี้ก็เลยเป็นสไตล์แบบว่าเป็นสีสันให้กับงาน

เออถูกต้องนะคะ
แล้วนอกจากนี้คุณทศพลมาร่วมงานทำอะไรล้วงเลย

ล้วงหายหยิบลูกปิงปองออกมาทั้งหมดสามปอง

ก็ดูกันไปแล้วกันว่าสามปองนี้มันคือเลขอะไรยังไงบ้าง
รวมไปถึงโชว์ปลายประทัดที่จุดขบวนกระถิ่น

มากันหลายมุมหลายโชคว่ากันไปแบบนี้ละกัน
ชาวบ้านที่มาดูก็โอ้ดีอกดีใจถ่ายรูปเก็บไว้เดี๋ยวลืม
นี่มาดูจุดที่จุดประทัดกันหน่อยนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปงานกระถิ่นหลายที่จำไม่ได้ไหนของที่ไหน

ก็หวังว่าจะได้เสียงดูเสียงโชคกันในงวดหน้าและ

นี่ถ่ายรูปกันอย่างกับดารามา

มันจะใกล้ไงถ้าคุณยืนอยู่ข้างหลังอะ

บางทีมือสั่นหัวคนบังอะไรอย่างนี้

คุณลองไปเดินตรงตลาดอะไรอย่างนี้แต่งแบบนี้ดู

ให้มันเป็น สไตล์ ใช่เอาอย่างนั้นแหละ คนจะถ่ายรูปเต็มเลย มันขึ้นยากเพราะเอาออกมันไถไปแล้วเนี่ย กว่าจะขึ้น